เหตุการณ์นี้ตายปริศนาเหมือนกันนะคะที่กาญจนบุรีค่ะคือครอบครัวญาติญาติคนตายอะเขาไม่ติดใจอะไรเลยนะคะ
คือเขาบอกว่ามันแปลกมันมีข้อที่ตำรวจเขาติดใจอยู่สามข้อด้วยกัน
เรื่องของเรื่องคือมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปี นอนตายอยู่ในบ้าน
สภาพคือถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาว
กระสุนเข้าราวนมตรงหน้าอก เข้าราวนมและลักษณะเนี่ยเหมือนมันทะลุลงท้อง
ญาติญาติบอกอ๋อ ไม่ติดใจอะ เพราะว่า เขาทำปืนลั่นบ่อย
ผู้ตายชื่อในพันขุนแก้วอายุห้าสิบห้าปีนะคะสภาพคือนอนหงายอยู่บนเสือไม่ใส่เสื้อ
่งสโรงสีแดงจมกองเลือดบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย
จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ชนะสูตรเบื้องต้นแล้ว
เจอรูกระสุนปืนบนหน้าอกซ้ายเหนือราวนมหนึ่งนัด
แนวกระสุนนะคะ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบปลอกกระสุนไปเปรียบเทียบกับบาดแผลนะคะ
ข้างตัวผู้ตายมีห่อยาเส้นแล้วก็รีโมททีวีวางอยู่
ปลายมือซ้ายมีลูกซองยาวขนาดเบอร์ยี่สิบในสภาพหักลำอยู่ด้วยเห็นไหมคะ
ได้คุยกับภรรยาคนตายเขาบอกว่าสามีอยู่ในบ้าน
ตอนที่จะออกไปทำงานก็เห็นนั่งสูบยาดูทีวีอยู่ก็ไม่เห็นพูดหรือว่าบ่นอะไรนะ
พอเดินออกไปสตาร์ทรถเท่านั้นแหละได้ยินเสียงปั้ง
ก็เลยวิ่งเข้ามาดูว่าเอ๊ะนี่มันเสียงปืนนี่
ก็เห็นสามีนอนเสียชีวิตไปแล้วเลยไปเรียกหลานมาช่วย

เธอบอกว่าเธออยู่กินกับสามีมานานสามสิบปีแล้ว
ไม่เคยแยกกันไปไหนเลยแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันด้วย ไม่น่าจะทะเลาะกับใครไม่น่าจะมีอะไรนะ ไม่มีหรอกเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้านอะไรก็ไม่มี ไม่มีศัตรูคนคนนี้ไม่มี อืมอืม อืมปกติเขามีคำพูดคำอะไรไหมตอนเรามีตัดพ้อหรือว่าอะไรไหม เขาน่าจะนั่งอยู่ ไม่ได้ยืนนะ ไม่มี ไม่มีไม่ไม่เห็นมีพูดอะไรเลย นะน่าจะนะ อืม ปืนนี่มันล่นบ่อยไหม
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าสามีน่าจะทำปืนลั่นนะคะ
เราก็เลยลองไปถามญาติญาติคนอื่นของคนตายนะคะ
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคงทำปืนลั่นใส่ตัวเองนั่นแหละ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปืนลั่นบ่อยมาก

ไม่ต้องชนะสูตรอะไรแล้วไม่มีเงิน
บ้านยากจนอะไม่อยากส่งชนะสูตรเพราะไม่มีค่า
เดินทงเดินทางจัดการ ขอจัดงานศพเลยก็แล้วกัน
เป็นที่ปืนมันลั่นแต่อยู่ดีก็เคย

ปุ้งคืนนี้ตกใจวิ่งกันมาเป็นไร
ปูนอยู่ดีๆก็ลั่น แก้แล้วมุกงับก็หยิบมั่ง มั่งเราก็ไม่รู้ อืม คงมันจะลื่นหลุดมือด้วยยังไงก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าป้าไม่ได้อยู่ เขาเคยเจ็บมากกว่านี้ไหม ไม่ถือว่าลั่นแต่ไม่โดน ไม่เคยเจ็บหรอก
เมียไม่ติดใจ ญาติก็ไม่ติดใจ

พันธุ์ตำรวจเอกสุชัยเทสัชบุตรผู้กำกับการสพบพลอยที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยตัวเองพร้อมกับชุดสืบสวนนะคะ
ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกนะ
แปลกที่หนึ่งคือลักษณะเหมือนเขานอนหลับอยู่อะ
แล้วคนนอนหลับจะทำปืนลั่นได้ยังไง อืม
แปลกใจที่สองก็คือ ญาติญาติเมียเมียไม่ติดใจอะไรเลยจริงเหรอ
ลั่นบ่อยขนาดที่คิดว่าเออครั้งนี้มันคงลั่นเข้าอกอย่างนั้นเลยเหรอ
แปลกใจที่สามอันนี้แปลกใจหนักสุดเลยค่ะ
เพราะลักษณะแนวกระสุนนะคะ มันเป็นลักษณะทะแยงลง
คือเข้าที่เหนือราวนมแล้วทะแยงลงไปที่ท้องครับ
จะลั่นตัวเองใส่ตัวเองไงเพราะมันเป็นลูกซองยาวใช่ไหมคะ
ซองยาวสุดแขนเอื้อมนี่มันก็ไม่น่าจะยันจดอกตัวเองได้อยู่แล้วอะ
แล้วกระสุนยังเป็นลักษณะทะแยงลงอีก
ผู้อำกับเลยบอกว่า ขอส่งผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศูนย์
จังหวัดกาญจนบุรีให้สิ้นข้อสงสัยก่อน
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีอะไรที่มันน่าสงสัยจริงแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ